มาติดตามความคืบหน้าหลังจากที่เมื่อวานนี้นะฮะ
มีกลุ่มมวลชนประชาชนปลดแอบเนี่ย
ได้ชุมนุมกันแล้วก็เรียกร้องต่อรัฐบาลนะครับ
ก็มีทั้งหมดสามข้อสองหลักการนะฮะ
เมื่อวานเราก็เห็นเหตุการณ์ไปแล้วไทยรัฐทีวีของเรา
ก็รายงานสดให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อเนื่อง
จนกระทั่งมีการยุติการชุมนุมช่วงเวลาประมาณสักสี่ทุ่มครึ่ง
หลังจากนั้นแก่นำของการชุมนุมก็เดินทางไปที่สนสำราญราชนะครับ

รวมถึงความเคลื่อนไหวในฝากฝั่งของรัฐบาลก็มี
เพราะว่านักข่าวก็ไปเจาะไมค์ที่จะสอบถาม
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ถึงการชุมนุมของกลุ่มประชาชนปลดแอบเมื่อวานนี้นะครับ
โดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ตอบคำถามต่อสื่อมวลชนเมื่อเช้านี้สั้นนะครับ
นี่นะฮะช่วงที่สื่อมวลชนก็ดักสัมภาษณ์เหมือนกัน
สื่อมวลชนถามเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมเมื่อวานนี้

ความคิดเห็นของผู้ชุมนุมก็ถือว่าเป็นสิทธิ์
ถือว่าเป็นความเห็นต่างสามารถทำได้
แต่อย่าไปละเมิดสิทธิคนอื่น
โดยในส่วนของรัฐบาลนั้นก็มีหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยนะฮะ
แต่ก็ไม่สามารถดำเนินการอะไรได้
เพราะมีข้อยกเว้นให้สามารถชุมนุมได้นะครับ
กับการที่มีมวลชนมาร่วมชุมนุมจำนวนมาก
ซึ่งเมื่อวานก็ได้เห็นพลังของมวลชนตรงนี้
และจะดำเนินการต่อไปอย่างไร
พลเอกประวิทย์เดินออกจากกลุ่มนักข่าวเลยนะ
เดินออกจากกลุ่มนักข่าวโดยไม่ได้ตอบคำถามดังกล่าวแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนที่รัฐสภานั้นนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ

กล่าวถึงกรณีฝ่ายค้านเตรียมยื่นร่างรัฐธรรมนูล
เพิ่มเติมมาแล้วก็จะต้องนำไปตรวจสอบความถูกต้องของยัตติดังกล่าว
ว่ามีสมาชิกเข้าชื่อครบถ้วนเรียบร้อยหรือไม่
จากนั้นจะบรรจุเข้าสู่วาระการประชุมสภาพผู้แทนราษฎร
มั่นใจว่าจะทันในสมัยการประชุมนี้นะครับ
แต่ก็ยอมรับว่ากระบวนการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บ สอง
จะต้องเริ่มตั้งแต่วาระที่๑ไปถึงวาระสองและวาระสาม

ส่วนร่างของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ที่มีรายงานว่าจะยื่นในช่วงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้
ก็สามารถนำมาบรรจุเข้าเป็นวาระการพิจารณาของสภาได้ทันที
เพราะเป็นเรื่องที่สภาอนุญาตให้กรรมาธิการไปทำหน้าที่ในการศึกษา
และให้กลับมารายงานต่อที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎร
อันนี้ก็เป็นการตอบคำถามของนายชวนหลีกภัยนะครับ
ขณะที่นายพุทธิพงศ์ปุณกรรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
ก็ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนเหมือนกัน
บอกว่าเมื่อวานนี้ได้ติดตามสถานการณ์การชุมนุมและยังคงติดตามต่อเนื่องถึงเรื่องของการสื่อสารของแกนนำ
ถ้าพูดถึงเมื่อวานี้ก็เป็นการสื่อสารของแก่นำบนเวที
ส่วนพูดว่าทั้งก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้และหลังจากนี้
ว่ามีประเด็นใดที่ผิดกฎหมาย
รวมทั้งจับตาว่ามีการแชร์ข้อความต่าง
มีการเกินเลยหรือไม่ไม่เป็นความจริงหรือไม่
พาดพิงอะไรที่ไม่เหมาะสมหรือไม่
เพื่อนำมาพิจารณาดำเนินการต่อไปนะครับ
ส่วนทางด้านของนายยิ่งชีพอัชชานนท์ผู้จัดการโครงการอินเทอร์เน็ต
เพื่อกฎหมายประชาชน คือเมื่อวานนี้นะคุณ
เขามีการที่จะล่ารายชื่อของประชาชนที่จะร่วมลงรายชื่อ
เพื่อยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูลเขามีการตั้งโต๊ะที่ถนนราชดำเนินเมื่อวานนี้
ปรากฏคุณโอ้โห มีผู้มาร่วมลงรายชื่อจำนวนมากนะครับ
สะสมไปเรื่อยๆ สองหมื่น กว่าราย สามหมื่น กว่าราย และตอนนี้นะฮะ ห้าหมื่น กว่ารายแล้วนะนะครับ
เกือบถึงครึ่งทางของ ห้าหมื่น ชื่อที่ตั้งเป้าหมายแล้วนะครับ
เขาบอกว่าโอ้โหมีประชาชนทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มอาชีพเลยที่มาร่วมลงรายชื่อนี้นะครับ
ขณะที่เมื่อเช้าก็มีความร้อนแรงอยู่ในโลกโซเชียลนะคุณนะ
มีการแชร์ภาพของเด็กนักเรียนในชุดนักเรียนโรงเรียนต่าง
เกิดขึ้นในหลายโรงเรียนมีการผูกโบสีขาว
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการต่อต้านพระเด็จการด้วยนะครับ
นี่เรื่องของความเคลื่อนไหวก็ยังไม่หมดนะครับ

เรื่องของการชุมนุมและข้อเรียกร้องต่าง
แต่ตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลต่อนะครับ ถ้าพูด ถึงเรื่องของข้อเรียกร้องอย่างที่เราพูดกันไปนะสามข้อ สองหลักการ นะฮะใช่ค่ะใช่สามข้อเรียก ร้อง แล้วก็ สาม ข้อเรียกร้องที่ว่าก็คือ หนึ่ง หยุดคุกคาม ประชาชน สอง ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ สาม ยุบสภา ครับอืม
ไม่ให้มีรัฐประหารและไม่มีการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติ
แต่ข้อเรียกร้องในการแก้ไขรัฐธรรมนูลส่วนใหญ่
ก็เทไปตรงที่ประเด็นของสวนะฮะ
คอสชแต่งตั้งสวสวโหวตเลือกนายก
นายกแต่งตั้งโดยไม่มาจากรายชื่อของพักการเมือง
เป็นนายกคนนอกต่างตอบแทนต่างสืบทอดอำนาจอะไรกันนะฮะ
ก็เป็นมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้า
ก็เป็นข้อเรียกร้องที่ประชาชนปลดแอบเขาอยากให้แก้ไขนะฮะ